ว่ากันที่เรื่องของฟุตบอลไทยกันหน่อย

ก็ไม่ใช่ไกลที่ไหนธนบูลเกษารัฐนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของสถิตินักเตะไทย

ค่าตัวก็ไม่หนีจะเดินเท่าไหร่นะครับย้ายสองครั้งเนี่ยเกิด
ขึ้นนะครับในช่วงคาบเกี่ยวระดูการกันเนี่ย

แต่ถ้านับเฉพาะครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่สูงเลยทีเดียว

โดยมารายงานตัวนะครับ

งวดนี้มีค่าตัวสูงถึง

แต่ว่ากดดันแน่นอนกับการย้ายทีมสองครั้ง
ที่ค่าตัวมูลค่ามหาศาล
ก็ผ่านการตรวจร่างกาย
แล้วก็บอกว่าการย้ายมาร่วมงาน
ก็เป็นความเห็นชอบของผู้ใหญ่ทั้งสองสโมสร
ส่วนตัวกดดันนะครับเพราะค่าตัวสูงมาก

แล้วก็ไม่ลงสนาม๗๘เดือน
เพราะค่าตัวเยอะไม่ได้ลงเล่นความมั่นใจมันหาย
แล้วพอย้ายมาโอ้โหค่าตัวก็ไม่ได้ตกไปเท่าไหร่
มันก็เลยกลายเป็นว่ามาเนี่ยจะต้องแบกรับความกดดัน

ก็จะขอทำงานให้หนักเพื่อสโมสรให้มีผลงานที่ดีนะครับ
สถานการณ์หนักถึงแม้ว่าจะลงทุนหนักก็ตาม
ใช่แต่ว่าเล็กสองนี่ทุกคนก็คงมั่นใจว่ากลับมาได้
เพราะว่าไม่ได้เสริมแค่ธนบุญคนเดียวนี่เป็นการเปิดตัวแค่คนแรกเท่านั้นนะครับ
ตอนไม่เจ็บมันก็รู้สึกว่าแบบเราคิดว่ามันกดดันมากพอแล้วพี่
สำหรับค่าตัวตอนแรกแต่พอเจ็บมาอีกแล้วค่าตัวก็ลดมาอีก
แต่ว่าก็ยังสูงอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบ
คือก็กดดันนะพี่ด้วยหลายอย่างอะไรอย่างนี้
แต่ก็ตรงนั้นมันก็เป็นความคิดเห็นหรือว่าความต่างของแฟนบอลอะไรอย่างนี้
ที่เขาจะสามารถแบบพูดหรือว่าบอกได้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าสำหรับเราเราก็โฟกัสที่สนามแล้วกันว่าผลงานคือการตอบแทน
ตอนนี้ผมขอโฟกัสที่สโมสรก่อนครับอนาคตก็อยากติดเหมือนเดิม
แต่ว่าต้องดูโค้ดด้วยดูผลงานตัวเองด้วยครับ
ขณะที่ผู้อยู่เบื้องหลังดิวนี้นะครับ
และตอบโจทย์ที่จะมาช่วยยกระดับทีมได้
ซึ่งก็อยากจะส่งธนบูลลงเล่นในเกมที่จะพบกับบุรีรัมยูไนเต็ด
ในเกมนัดแรกของเล็กที่สองทันทีนะครับ
แต่ต้องดูความพร้อมด้วยเช่นกันเนื่องจากธนบูลเองเนี่ย
ก็เจ็บมานานนะยังไม่ได้เห็นฟอร์มการเล่นเลย
และที่สำคัญการที่โค้ชจุนมั่นใจมากแบบนี้เนี่ย
โอ้โหต้องถือว่าใจเลยนะเพราะว่าธนบูลก็ไม่ได้ลงเล่นมานานแล้ว
เชื่อว่าโค้ชจุ่นเนี่ยมองเห็นว่าธนบูลน่าจะมาจับคู่กับธิริพันธ์พ่วงจันทร์
ครับก็เล่นทีมชาติมาด้วยกันนะครับในยุคที่รายวัชมาทำ
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยสหรัฐเจ็บแล้วธนบูลก็ดันขึ้นมาเล่นกลางในยุคของรายวัชคู่กับทางธิติพันธ์
ตอนนั้นถือว่าโมเมนตัมถือว่าดีแล้วก็ฟอร์มดีเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยมันสอดประสานกันได้ลงตัวมาก
ก็น่าจะมายกระดับทีมได้นะครับในช่วงที่ต้องการความมั่นใจในตำแหน่งตำแหน่งแดนกลางตรงนี้
เขาก็เชื่อมั่นว่าเขาจะแนะนำตั้มได้ให้มีความมั่นใจมากขึ้นที่

เล่นแล้วดีคู่กันแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ดีเฉพาะสโมสรนะ